ไปเจออีกที่หนึ่งเหมือนกันคนในโลกออนไลน์ก็แชร์กันเรื่องมังคุด
มังคุดลูกละห้าสิบบาทคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นประเด็น
ลูกขนาดไหนฮะลูกละห้าสิบบาทลูกปกตินี่แหละ
ก็เดี๋ยวต้องดูในข่าวนะคะเขาบอกว่านี่ค่ะ
ลูกประมาณนี้มันก็ลูกปกตินะคุณนัทพงศ์ไม่ได้ลูกใหญ่
ไม่ได้ลูกใหญ่หรือพิเศษอะไร
เขาเขาขายเป็นแพ็คแพ็คละสองร้อยห้าสิบ

คือมีนักท่องเที่ยวเขาไปเจอ
ขายมังคุดสี่ลูกสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
วันนี้ก็เลยต้องลงไปดูกันหน่อย

แต่ได้ยินว่าเมืองนอกเขาซื้อเราไปขายราคา
ถ้าอย่างนี้ถ้าไปซื้อเมืองนอกอาจจะได้ราคานี้
ไปคุยกับแม่ค้าหน่อยค่ะคนขายคุณธิดาวันนะคะ
คนที่เป็นคนเอามังคุดมาขายนี่แหละเขาบอก
ที่ราคาเท่านี้เป็นเพราะว่ามันเป็นมังคุดนอกฤดูกาลค่ะ
แล้วเธอเป็นคนไปคัดหาแต่ผลไม้ที่มีคุณภาพ
มาขายให้กับลูกค้าหน้าแผงของตัวเอง

ไม่ใช่หน้ามังคุดในท้องตลาดไม่มี
หาได้อาจจะหายากมากขนส่งก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เธอก็เดินทางไปคัดเอาผลไม้ดีมาขายให้ลูกค้า
เพราะว่าลูกค้าของเธอเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ขายมาตรงนี้ค่ะตรงหน้าหาดเนี่ยสามปีแล้วนะคะ
ก็ยังไม่มีลูกค้าคนไหนมาต่อว่า
หรือเอาผลไม้มาคืนเลยแม้แต่รายเดียวค่ะครับ
จะขายได้อะค่ะ ก็ขายมานานหรือยังพี่ อ๋อ ก็ ครับผม ขายนานแล้วนะคะ ถ้าเกิดราคาลงเราก็จะขายลงกว่านี้ อันนี้เราขายตามราคาที่มันเป็นตามหน้าตลาดมา
ครับ ราคาราคาปกติถ้าซื้อมาเป็นกิโล
สามร้อยยี่สิบเพราะว่าหน้าตลาดเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าถูกอย่างนี้ค่ะ
โลละร้อยกว่าบาทก็มีแต่สินค้าข้างในจะทานไม่ได้
เพราะมันจะแข็ง แต่อันเนี้ยกิโลละสามร้อยกว่าบาท

ก็คือมันจะเป็นแบบเนื้อดีเลย
นี่ค่ะเธอก็บอกเธอไปสัญหามา

ถามพ่อค้าอีกคนนึงค่ะคุณสมเกียจ
ก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของผลไม้นอกฤดูกาล
คือมันไม่มีขายทั่วไปมันหากินไม่ได้อยู่แล้ว

ก็มาหาผลไม้ทานที่หน้าหาดนี่แหละนะคะ
บางครั้งเขายังหาผลไม้ให้ให้ลูกค้าไม่ได้เลยนะคะครับ
บางรายเนี่ยมาบอกบอกว่าอยากกินทุเรียน
ปีนี้ทุเรียนก็ราคาสูงมาก
ราคาผลไม้อย่างอื่นก็ขยับตามมาด้วย
อย่างเขาบอกมังคุดที่ที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย
ความจริงแล้วต้นทุนมันสูงมากเลยนะเนี่ย
แต่ก็ในฤดูการนี้ก็มีให้กิน

แล้วก็มาแพ็คให้สวยงามแล้วก็เอามาขายให้กับลูกค้า
ซึ่งถ้าลูกค้าไม่คิดอะไรก็ไม่มีปัญหา
แต่คือเขาขายให้คนต่างชาติไงฮะ
แต่คนไทยคือเราชินกับราคามังคุด
เขาบอกว่าคนไทยก็ชินกับราคามังคุด
เพราะว่าเรากินกันตามฤดูการราคามันก็อาจจะไม่เท่านี้
ถ้านับลูกหนึ่งในหนึ่งแพ็คเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าลูก
เขาก็ขาย สองร้อยห้าสิบ บาท
ราคามังคุดนอกฤดูอันนี้ก็เป็นคำอธิบาย
ก็อยู่ที่อุปสงค์อุปทานด้วยนะฮะเรื่องของราคาขายแบบนี้